คุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งคดีที่ตอนนี้
ทางครอบครัวของผู้เสียหายนั้นต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น
เร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายเพราะไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
หนึ่งครอบครัวต้องสูญเสียลูกชายไปนะครับ
เนื่องจากว่าถูกยิงบริเวณกลางสี่แยกมีนบุรีครับ
และคลิปเหตุการณ์นี้สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
แพร่ผ่านทางโลกออนไลน์มีคนเข้าไปชมคลิปแล้วก็แชร์กันอย่างมาก
และตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายซึ่งเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ยืนยันว่า
จะต้องให้ความยุติธรรมกับผู้เสียหายอย่างแน่นอนครับ
ภาพจากกล้องหน้ารถที่ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะครับ
สามารถจับภาพนาทีชีวิตวัยรุ่นชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกันครับ
ก่อนจะถูกยิงจนรถล้มบริเวณแยกมีนบุรีเมื่อวานนี้
เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ขณะที่คนที่ใช้สังคมออนไลน์ซึ่งเข้าไปคลิกดูคลิปนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะครับ
และส่วนใหญ่วิจารณ์ไปทำนองเดียวกัน ว่าอยากจะให้จับกลุ่มคนที่ก่อเหตุเนี่ยมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
เพราะเป็นการกระทำที่อุกอาจโหดเหี้ยมและไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายครับ
แม้ขณะที่เกิดเหตุบริเวณนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกทางจราจรอยู่ก็ตาม
แบบนี้นะครับหลังจากเกิดเหตุไม่นานตำรวจก็เดินเข้าไปครับแต่ก็มีการยิงกันเกิดขึ้น
ตอนนี้มีคนคลิกเข้าไปชมคลิปนี้แล้วกว่า หนึ่ง ล้านครั้งนะครับ
และล่าสุดในวันนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจ
การสืบสวนเพื่อเร่งรัดคดีครับและหามูลเหตุจูงใจการก่อเหตุ โดยให้ฝ่ายสืบสวนนั้นติดตาม
อย่างใกล้ชิดเพื่อนำตัวคนที่กระทำความผิดนั้นมาลงโทษครับ
ด้านพันตำรวจโทสุรพลก้อมน้อยรองผู้กำกับการสืบสวน
สน.มินบุรีนั้นบอกว่าในเบื้องต้นทราบแล้วว่าคนที่ก่อเหตุนั้นเป็นวัยรุ่น
ขี่รถจักรยานยนต์มากันสองคันจำนวนห้าคน
คันที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นรถคันที่ซ้อนกันมาสามคนคือซ้อนสามมาเลยนะครับ
ขณะนี้กำลังไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะตรวจดูรูปภัณฑ์สันธารคนร้าย
และตรวจดูเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
เบื้องต้นจากเหตุการณ์ดังกล่าว
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นชายอายุ สิบห้า ปี
แต่ว่าออกจากโรงเรียนเพื่อมาทำงานตั้งแต่เมื่อสองปีก่อน

นะครับ จากการสอบถามเพื่อนของผู้ตายที่นั่งรถจักรยานยนต์มาด้วยกัน

ตนเองเนี่ยขี่รถออกจากที่ทำงานย่านลาดพร้าว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุระหว่างที่ติดไฟแดงนะครับ

ก็สังเกตเห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสาม
หนึ่งในนั้นเปิดหมวกมองหน้าตนเองกับผู้ตาย
จากนั้นกลุ่มคนร้ายก็ขี่รถไล่
ก่อนใช้ปืนปากกายิงใส่ผู้ตาย
ยิงเข้าบริเวณศีรษะจนเสียชีวิต
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนกันครับ
คุณผู้ชมครับและในวันนี้ประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ
พ่อของผู้ตายนั้นก็มีการเปิดเผยทั้งน้ำตา
บอกว่าเสียใจอย่างมากที่ต้องสูญเสียลูกชายไป

ดำเนินคดีทางกฎหมายให้ได้โดยเร็วที่สุด
และในวันนี้ทางครอบครัวก็นำภาพของผู้ตายนะครับ
รวมทั้งนิมนต์พระไปเชิญวิญญาณ
เพื่อให้วิญญาณของผู้ตายนี้กลับไปที่บ้าน
ตามความเชื่อรวมถึงน้าสาวของผู้ตายก็เปิดเผยด้วยว่า
ผู้ตายเป็นเด็กดีช่วยที่บ้านทำงานหาเงิน
ต้องออกจากโรงเรียนและไม่ยอมเรียนต่อ
เนื่องจากว่าอยากจะช่วยที่บ้านในการทำงาน
ได้เงินเดือนเดือนละไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท
แต่สุดท้ายก็ต้องมาถูกยิงเสียชีวิตครับ